มาทางพี่เอ๊ดีกว่าเลี้ยวมาฝั่งนี้นะคะ

เขาก็มีข่าวคราวเช่นเดียวกันค่ะ

นี่รู้ไหมคะพี่เอ๊ชุติมาเคยบอกเลขเด็ดไป

นั่นเนี่ยพี่เอ๊เขาเคยออกรายการรายการนึง
แล้วเขาเหมือนเป็นคนที่มีจิตสัมผัสพิเศษอะไรประมาณนี้
พอคนเจอพี่เอ๊ก็ขอเลขเด็ดหน่อยขอเลขเด็ดหน่อยแล้วบังเอิญ

ไม่รู้จะเป็นยังไงไปฟังเลยค่ะ

น่าจะเป็นสี่ห้าเราพิงอย่างเงี้ย

เขาก็มองว่าเราอะจับบ้านเลขที่อะบ้านเลขที่

งวดหน้าเขามาไหว้เราเอาเอาขนมมาให้เราด้วยอะไรด้วย
เอาต้นกล้วยมาหนึ่งต้นเขาเอาเสียมมาด้วยนะคุณผู้ชม

แล้วเขาก็ผูกผ้าสามสี
จริงๆเขาผูกหน้าต้นกล้วยผูกข้อสามสี

ค่ะเขาก็ถูกกันอย่างนี้ค่ะ นะคะ

อีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่เพจไปบอกนางเรื่องแบบโคแก่กินย่าอ่อนเนี่ยแหละ
นางก็เตรียมฟ้องอยู่นะคะเห็นเงียบเตรียมข้อมูลอยู่นะจ๊ะ
ใครเป็นเห็นบอกว่าตอนนี้ตีค่าหัวละนะคะ
รู้ตัวแล้วว่าใครเป็นคนเขียนแล้วนะ ไปฟังเลยค่ะ อุ๊ย
บ้านเมืองมีกฎหมายค่ะ กฎหมายพรบคอมพิวเตอร์
เอาไว้ปกป้องคนที่ถูกต้องตอนนี้กำลังรวบรวมหลักฐานทั้งหมด
แล้วก็ฟ้องอยู่เพราะว่าในเพจของเขาเนี่ย
ค่อนข้างท้าทายกฎหมายเพจนั้นบอกว่าตลก
เขาขำเราเขาบอกเขาขำเราว่าเราจะมาฟ้องร้องเพจเขาเนี่ยนะ
โง่ตั้งแต่พี่ยันแฟนคลับพี่เลยเขาว่าอย่างนี้

มีแฟนเด็กไม่ใช่เรื่องแปลกแสดงว่าเรายังแซ่บอยู่นะ